ที่มีนายบุญทรงเตรียพิรม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นประธานในโครงการการประบายข้าว

เมื่อวานนี้ถูกพิพากษานะครับ
โดยนายบุญทรงถูกเพิ่มโทษจำคุกอีกหกปี
รวมแล้วจาก สี่สิบสอง ปีเป็นจำคุก สี่สิบแปด ปี
ส่วนที่สารพิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มโรงศรีครับ
สารนั้นพิพากษาแก้จากที่เคยยกฟ้อง
ให้จำคุกและปรับเจ็ดราย
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสามปีนะครับ
เมื่อวานนี้สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ได้นัดอ่านคำวินิจฉัยอุทธรณ์
ซึ่งสารได้เบิกตัวนายภูมิสารผล
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
นายบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรี
แล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ก่อนหน้านั้นอยู่ในฐานะประธานอนุกรรมการ

พร้อมพวกรวม ยี่สิบแปด คนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมนคร

โดยสารอนุญาตให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น

สื่อมวลชนได้แต่รออยู่ด้านนอกของศาล
หลังใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยอุทธรณ์นานกว่า เจ็ด ชั่วโมง
ปรากฏว่าพิพากษาแก้ให้เพิ่มโทษจำคุก
นายบุญทรงเตรียพิรมอดีตรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์จำเลยที่สองอีกหกปีครับ
รวมจำคุก สี่สิบแปด ปี
ขณะที่จำเลย ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มของโรงศรีนะฮะ
แต่ก่อนนี้มีการยกฟ้องไป
แต่คราวนี้นะครับสารดีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ก็บอกว่าต้องเพิ่มโทษจำคุกสี่ปี
ปรับเป็นเงินรวมกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท
นี่คือทั้งดอกเบี้ยตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแล้วนะครับ
แต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาสามปี
ทีนี้นะครับด้านของลูกชายของนายบุญทรง
ก็คือคุณเดชนัทวิทย์เตรียพิรม
ก็ได้มีการเปิดเผยหลังจากที่มาฟังคำพิพากษา
โดยยอมรับว่าบีดาค่อนข้างจะช็อก
แล้วก็เครียดกับผลคำพิพากษา
แต่ก็ต้องน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
และบีดายังย้ำให้ตัวลูกชายคือคุณเดชนัทวิทย์เนี่ย
เข้มแข็งเดินหน้าทางการเมือง
ทำงานต่อไปตามที่ตั้งใจไว้
ฟังเสียงลูกชายของคุณบุญทรงนะครับ
ค่อนข้างช็อกนะครับกับผลที่ออกมา

ที่เราได้โอกาสที่สองในการพิสูจน์ตัวเอง

ผลตัดสินของศาลออกมาเป็นแบบนี้ก็

ก็หลังจากคำพิพากษาออกมาเสร็จ
ก็เดินมาพูดแค่ว่าเออลูกก็ต้องเข้มแข็งนะ

นะครับก็คำว่าลูกต้องเข้มแข็งนะ
เป็นคำพูดที่นายบุญทรงหรือว่าคุณพ่อ

หลังจากที่รับฟังคำพิพากษาแล้วนะครับ
สิทธิ์ข่าวก็ถามแล้วอาการป่วยของคุณบุญทรงเป็นยังไง

หลังจากที่ได้ทำการผ่าตัดที่คอไปแล้ว

ยังเหลือการผ่าตัดที่หลังเพื่อรักษาอาการชาที่ขาต่อไป
แต่ยังเดินได้ตามปกตินะครับ
ลูกชายกับพ่อบอกว่าได้คุยกันแป๊บเดียวเองนะครับ